ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสื่อยักษ์ใหญ่ของต่างประเทศต่างพร้อมใจกันตีแผ่ชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับชาวโรฮิงญานะครับ
โดยทั้งหมดสะท้อนไปในทิศทางเดียวกับที่องค์การสหประชาชาติระบุก่อนหน้านี้ว่า
ตอนนี้พม่ากำลังล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญาไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่เป็นภาพของชายชาวโรฮิงญาสิบคนในสภาพถูกเอามือไพล่หลัง
รายงานระบุว่าพวกเขามีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า ปี

ไปจนถึงพ่อค้าร้านขายของชำ
และนี่คือสภาพของพวกเขาในภายหลัง

โดยมีการนำร่างมากองไว้รวมกันเตรียมเอาดินกลบ
ทั้งหมดนี้คือภาพที่สำนักข่าวรอยเตอร์
นำมาเผยแพร่ต่อสายตาคนทั้งโลกเมื่อสัปดาห์ก่อน
โดยรัฐบาลพม่าให้ความเห็นต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงว่า
ผู้ถูกสังหารเป็นผู้ก่อการร้าย
รายงานพิเศษของรอยเตอร์ยังอ้างถึงชาวพุทธในหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยว่าชายชาวโรฮิงญาทั้งสิบคน
ถูกทหารยิงคนละ สองถึงสาม ครั้ง
บางคนเสียชีวิตทันทีแต่บางคนยังส่งเสียงร้องออกมา
จนกระทั่งร่างถูกฝังดิน
การสืบหาข้อเท็จจริงจนกลายเป็นรายงานของรอยเตอร์ฉบับนี้
ทำให้นายวาโลนและนายจ่อซออู นักข่าวชาวพม่าของรอยเตอร์สองคน
ถูกจับตั้งแต่ยังไม่เผยแพร่รายงาน
โดยทางการพม่าตั้งข้อหาว่า
พวกเขามีความผิดฐานละเมิดกฎหมายข้อมูลลับของทางราชการ
ซึ่งอาจถูกตัดสินจำคุกสูงสุดถึง สิบสี่ ปี
ผู้ลิภัยโรฮิงญาระบุว่า
นี่เป็นศพโรฮิงญาที่ถูกทำลายด้วยการราดน้ำกรดใส่
โดยมีหลักฐานเป็นย่ารอบศพที่มีลักษณะเหมือนถูกพิษน้ำกรดตายเป็นหย่อมๆ

นายบอริส จอนสัน รัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษ
เดินทางเยือนบังกลาเทศและพม่า
โดยเขาถือโอกาสลงพื้นที่ค่ายผู้ลิภัยโรฮิงญาในบังกลาเทศ
ก่อนจะไปพบกับนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่า
รัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษยังเดินทางไปสำรวจรัฐยะไข่
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีคำถามมากมาย
โดยเฉพาะต่อชาวพม่าที่ระบุว่าชาวโรฮิงญาเป็นผู้ที่เผาบ้านเรือนตัวเอง
และเขายังมองว่ารัฐบาลพม่าโดยเฉพาะนางซูจี
ไม่เข้าใจสถานการณ์โรฮิงญามากพอ
ว่ามักเพราะ
Has happened up here. I don't think she's been up in a helicopter to see what we have seen today. But to do that, she needs to show a lead, get the agencies in, get the refugees back home in a way that is uh, safe and voluntary and, and dignified. ชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับชาวโร
ยาในรัฐยะไข่ทางตะวันตกสุดของพม่ายังลุกลาม

และศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุด
อย่างในนครย่างกุ้งด้วย
ชาวมุสลิมที่นี่รับรู้ถึงความสัมพันธ์

ระหว่างพวกเขากับคนพม่าที่นับถือศาสนาพุทธ
เช่นเดียวกับจอมินนักเคลื่อนไหวชาวโรฮิงญา
ประธานพักประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน

โดยเขาถูกสังคมออนไลน์คุกคามอย่างรุนแรง
และถูกเตือนไม่ให้ออกไปไหนตามลำพัง
ในตอนนี้รัฐบาลพม่าและบังกลาเทศ

แต่ตามข้อตกลงที่ระบุว่า
จะมีชาวโรฮิงญาถูกส่งกลับ
เพียง หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อสัปดาห์

ก็ถือเป็นตัวเลขแค่ราวหนึ่งในสี่
ของจำนวนผู้อพยพในบังกลาเทศทั้งหมด
ที่ตอนนี้มีอยู่เกือบ เจ็ด แสนคน

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน